ศาลสูงฮ่องกงเริ่มการพิจารณานัดแรกนะครับต่อข้อกล่าวหาขาดคุณสมบัติในการปฏิบัติหน้าที่
ของสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกงฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตยสองคน
ที่กล่าวสาบานตนรับตำแหน่งโดยท้าทายจีนแผ่นดินใหญ่จนทำให้การสาบานตนต้องเป็นโมฆะ
ยาวเว่ยชิงและซิกตัสเหลียงนะครับอดีตนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย
ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกง
เดินทางมารับฟังการพิจารณาคดีในนัดแรกของสารสูงฮ่องกงวันนี้
กรณีที่รัฐบาลฮ่องกงฟ้องร้องทั้งคู่
ว่าขาดคุณสมบัติในการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภา

และท้าทายจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
สาบานตนของทั้งคู่เป็นโมคะ
โดยที่บริเวณหน้าศาลวันนี้ก็มีทั้งนักเคลื่อนไหว

โดยระบุว่าไม่ยอมรับทั้งคู่เป็นสมาชิกสภา
จากพฤติกรรมที่น่าอับอาย

ขาดคุณสมบัติในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
แต่ทั้งคู่ได้พยายามฝืนคำสั่งดังกล่าวมาแล้วสองครั้ง

สัญญาณเป็นในว่ารัฐบาลปักกิ่ง
อาจจะใช้อำนาจพิเศษในการตีความกฎหมายพื้นฐาน
เพื่อยุติวิกฤติการเมืองจากการเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราช
โดยมีรายงานว่าคณะกรรมการประจำของ
สภาประชาชนแห่งชาติจีนในกรุงปักกิ่ง
จะนำประเด็นนี้เข้าพิจารณาอีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ